ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีพิจิก ความรัก คนโสดจะได้รับของฝาก ของขวัญถูกใจจากคนที่หวัง
เพราะของขวัญนั้นเปรียบดังสอนกามเทพ
คนมีคู่กำลังดวงดีมีโชคบารมีในครอบครัวมีอำนาจคุ้มครองปกป้อง
จะได้รับคำแนะนำการดูแลช่วยเหลือ
สุขภาพระวังอาการปวดหัวตัวร้อนเป็นหวัดและเป็นลมหน้ามืดบ่อย
อุบัติเหตุเกี่ยวกับความร้อน เช่น ไฟและแก๊ส
การเงินมีแต่เรื่องรายจ่ายเรื่องเดือดร้อนให้ร้อนใจ
อันเกิดจากลูกหลานบริวารคนในความดูแลจะนำเรื่องเสียเงิน
อาจจะต้องไปขึ้นศาลหรือโรงพักเพื่อเยี่ยมเยียนหรือประกันตัวพวกเขา
การงานจะได้พบช่องทางที่ดีในทุกเรื่อง
การลงทุนทำธุรกิจการริเริ่มกิจการงานใหม่
หรือขยายงานเก่าออกไปสมความตั้งใจ
เพื่อนร่วมงานจะคอยสนับสนุนอย่างเต็มใจ
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์